คุณผู้ชมครับพาขึ้นเหนือไปหาอะไรทานบ้างดีกว่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบอาหารที่มันเป็นเมนูเส้น
มันเหมือนน้ำเงี้ยวน้ำอะไรอย่างนั้นไหม

ดงว่าอยากจะทานแล้ว ใช่ค่ะ
ยังไงล่ะครับนี่ขนมเส้นน้ำย้อยนะครับ
หรือว่าขนมจีนของทางเหนือเขาเรียกกันแบบนี้นะครับ
ลักษณะจะเป็นขนมจีนเส้นสดนะครับ
ที่ทำแบบจานต่อจานเสิร์ฟแบบร้อนใหม่
ได้กลิ่นความหอมของเส้นขนมจีนที่มันแบบสดใหม่นะครับ
เพิ่งจะหยิบขึ้นมาเลย ใช่แล้วครับ ร้อนเลย
วิธีการนะครับก็คือนำแป้งขนมจีนบีบลงไปในหม้อต้มน้ำร้อน
แล้วก็เมื่อเส้นสุกก็จะลอยขึ้นมาแล้วก็ตักขึ้นมาเสด็จน้ำ
วิธีการไม่ยากไม่เย็นเท่าไหร่แต่ว่าส่วนผสมนี่คือเคล็ดลับสำคัญของเขานะครับ
และอีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยของขนมจีนน้ำย้อยนี่ก็คือต้องทานคู่กับน้ำพริกน้ำย้อย
มีน้ำพริกน้ำย้อยคู่กันต่างหากอีกมันเป็นยังไงอะมันมี
ตามภาพเลยเป็นน้ำพริกสูตรเด็ดที่ทำขึ้นเพื่อกินคู่กับขนมจีนเส้นสดนี่แหละ
นี่คือน้ำพริกน้ำย้อยน้ำพริกที่มีส่วนผสมของพริกกระเทียมและหอมเจียว
นำมาทอดแล้วก็คลุกเขากับเครื่องปรุงรสนะครับแล้วจะได้พริกแห้งอย่างที่เห็น
แล้ววิธีการทานเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับขนมจีนเปล่าและน้ำพริกน้ำย้อยโดยมีเครื่องเคียงครับ
ผักสด ผักลวก ไข่ต้วม ไข่ต้มไข่ต้ม แคบหมู รวมไปถึงน้ำซุป เดี๋ยวจะได้เห็นนะ ไข่ต้มก็มัว
จริงน่าจะเห็นผ่านไปแล้วล่ะเมื่อสักครู่ เป็นน้ำซุป เหมือน หมูสับอะไรข้างในด้วยไหม
ใช่แล้วครับเพราะว่าน้ำพริกน้ำย้อยมันจะมีรสชาติเผ็ดอยู่
ทีนี้เนี่ยพอสดน้ำซุปโอ้โหมันจะคลายความเผ็ดไปได้ระดับหนึ่ง
แต่ร้อนแทน ใช่ครับ ไม่ร้อนมันจะอุ่นๆคุณนิวนาว คล่องคอนะ
ใช่แล้วครับเวลาทานก็ตักน้ำพริกลาดลงไปในขนมจีนใส่ผักใส่ไข่
แล้วแต่ชอบคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็ทานได้เลยครับ
ลองความอร่อยกันนะครับร้านนี้ครับขนมเส้นน้ำย้อยของคุณสวนีเพชรมณี
พิกัดอยู่ที่ ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะ
ชุดราคาเหลือเชื่อมาก
สิบบาทที่เห็นไปชุด ผักไข่ต้ม
ใช่ครับที่เห็นชุดในภาพแค่สามสิบบาทเท่านั้น

ใครจะเพิ่มอะไรก็อาจจะเสียเงินอีกนิดหน่อย

ขึ้นชื่อของที่จังหวัดพยาวไปทานก็ได้นะครับ ค่ะ โอ้น่าสนใจมากเลยนะคะ
โอ้โหอร่อยกินขนมเส้นนะ

ขนมจีนนี่แหละ เออเขาเรียกขนมเส้น แล้วก็เป็นน้ำย้อยเป็นสูตรพิเศษด้วยนะคะ ขนมเส้น ใช่ค่ะ